ของเกมโตต้าไทยลีกกันบ้างนะครับถือว่าเข้มข้นมากๆเพราะว่าบรรดาทีมใหญ่ไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้เลยครับ
เจอกันตั้งแต่ เกมแรกของฤดูกาลจากก่อนหน้านี้เนี่ย
เมืองทองเคยแพ้ประจวบในการบุกไปเยือนถึงหนึ่งประตูต่อห้านะครับ
โอกาสลุ้นนะครับจากทั้งเฮเบตี้สองฟรีคิกแล้วก็สุปนันท์บุรีรัตน์นะครับ
ได้สับไกลแต่ว่ายังติดเซฟ
จากนั้นจุดเปลี่ยนของเกมคือสุพนันครับ
ไปสไลด์ทำฟาว มาซิอุสอาเวสแล้วก็เป็น แฮร์ริสันคายออนครับ
สังหารไม่พลาด ประจวบนำหนึ่งต่อศูนย์นาทียี่สิบ
จากนั้นครับหลังเสียประตูเมืองทองเร่งเกมครับ
เฮบาตี้ส่องฟรีคิกอีกครั้งก็ยังไม่ตรงกรอบครับครึ่งแรก

ครึ่งหลังเมืองทองโหมบุกอย่างหนักครับนาทีหกสิบห้าอองทูได้ยิงแต่ว่ายังข้ามคาน
ดูจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับชุดนี้ของเมืองทอง
รวมตัวกันค่อนข้างจะน้อยครับ
และอีกสามนาทีครับมุ้ยธีรศิลป์ครับแปะบอลให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนแปะหลุดกรอบอีก
นาที แปดสิบสอง นะครับ แล้วมีจังหวะ พีทีประจวบเกือบจะได้ประตู ปิดกล่องเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าไคออนยิงหลุดไปนิดเดียวครับจบเกมประจวบบุกมาชนะนะครับ
ต่อศูนย์พร้อมกับสถิติการพบกับเมืองทองสามนัดไม่เคยแพ้ครับ
ส่วนเมืองทองแพ้นัดเปิดสนามครั้งแรกนับตั้งแต่เลื่อนชั้นมาเล่นไทยลีกปี สองพันเก้า ครับ
นาที ยี่สิบเอ็ด ครับสุโขทัยนั้นเกือบจะทำให้แฟนเฮก่อนโอ้โหยิงจังหวะนี้บอลค่อยๆกลิ้งครับ
จอห์นบัตโจจ่ายให้กับทางเปต้าออลันดิชครับยิงหลุดออกไปนาทีสามสิบเอ็ดครับ
แบงคอกนำหนึ่งศูนย์ครับกลายเป็นทีมเยือนครับ
สกอร์ขึ้นนำจากทิสตองโดนักเตะคนใหม่เติมขึ้นมา ยิงแล้วมีฉลับนะครับ
ฉลับทางจุงเมงโอเข้าไป นำหนึ่งศูนย์ครึ่งแรกครับแบงคอก
กลับมาครึ่งหลังสุโขทัยลุยใส่เต็มที่ครับและนาทีเจ็ดสิบเจ็ดพวกเขามาตีเสมอสำเร็จ
จากจังหวะที่ชมพูแสงโพเปิดบอลเข้าเขตโทษแนวรับของแบงคอกโหม่งสกัดไม่ดี
แล้วไปเข้าทางของกล้องนาทีชัยบุญมาครับตัวสำรองยิง
และทดเจ็บสุโขทัยนะครับเกือบจะได้ประตูเหมือนกันครับ
เปต้าแย่งบอลจากความผิดพลาดของแนวรับแบงคอกแต่ว่ายิงไปโดนไมเคิลฟาเคสกาครับ
เซฟไปได้จบ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ ไปดูคู่เชียงรายกับท่าเรือครับ
อีกหนึ่งเกมบิ๊กแมชปรากฏว่าเสมอกันศูนย์ศูนย์ครับ
โดยเกมนี้การท่าเรือเนี่ยมาเหลือเก้าคนในช่วงครึ่งหลังครับ
จากการที่ดาบิดโรเชล่าเนี่ยโดนเหลืองที่สองเป็นใบแดงครับ
นาทีเจ็ดสิบเก้า แล้วก็นาทีสุดท้ายนะครับของเกม
โกซุนกินะครับไปโดนใบแดงโดยตรงอีกคนหนึ่งด้วยครับ
หลังจากไปดึงสุริยาสิงห์มุ้ย นี่ครับจังหวะของโกซุนกิ
ให้ดูกันครบเลยนะครับจากการโดนไล่ออก
จบศูนย์ศูนย์เกือบได้ประตูเหมือนกันนะครับทางเชียงราย
แบ่งกันมาทีมละหนึ่งคะแนนครับคู่นี้

ชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีในรอบรองชนะเลิศครับ
ไทยเสมอกับกัมพูชาไป ในช่วงต่อเวลาก็ยิงกันไม่ได้นะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ต้องมาตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ
แล้วก็เป็นไทยที่ยิงแม่นกว่าครับเอาชนะไปห้าต่อสาม
ผ่านเข้าไปชิงกับอินโดนีเซียครับที่พลิกล็อกเอาชนะเวียดนามมาได้
จะชิงกันวันอังคารที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ